กับผมนายวิรัติวรศิริน

ด้วยเพราะเป็นฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบทวนดุล
การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สูงสุด
ของประเทศชาติและประชาชน
กระผมจึงขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตามยติไม่ไว้วางใจ
บริหารราชการผิดพลาดล้มเหลว
ไม่บัตรตามรัฐมนูลและกฎหมาย
ละเว้นเพิกเฉยต่อการทุจริตในภาครัฐ
เอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้อง
อันเป็นการไม่รักษาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
นำมาซึ่งความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชน
ขอภาพขึ้นนะครับ ท่านประธานครับข้อเก่าหา
ภาพที่หนึ่งเลยครับข้อเก่าหาค่อนข้างยาวนะครับท่านประธาน
แต่สำหรับประชาชนแล้วประชาชนบอกว่า น้อยไป
น่าจะเยอะอีกหน่อยนะครับท่านประธาน
วันนี้ผมจะเปิดโปรงการทุจริตนำความเดือดร้อนของประชาชน
และอธิปไตยของชาติไปทำมาหารับประทานทุจริตกัน
ของกองทัพภาคที่หนึ่ง ท่านประธานครับในการอภิปรายของผมในวันนี้
ก่อนอื่น ผม ใครจะกราบ เรียนท่านประธานล่วงหน้า
เพื่อความเข้าใจของพี่น้องประชาชนที่รับฟังกับผมอภิปรายอยู่นะครับ
การกล่าวหาเรื่องการทุจริตของกองทัพภาคที่หนึ่งของผมในวันนี้
มิได้หมายถึงกองทัพ ภาค ทั้งองค์กร หรือหน่วยขึ้นตรงทั้งหน่วย
หรือแม้แต่ทหารคำว่าทหารก็เพียงหมายถึงทหารบางคนที่ทุจริตเท่านั้น
ไม่ได้มีเจตนารวมถึงข้าราชการทหารทุกคนแต่อย่างไร
เพราะว่าทุกองค์กรมีคนดีมากกว่าคนไม่ดีนะครับ
กราบเรียนท่านประธานไว้ก่อนด้วยความเคารพนะครับท่านประธาน

ตลอดเส้นทางถนนศรีเพญอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
มีระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร
เป็นถนนที่คู่ขนานไปกับชายแดนกัมพูชา
โดยมีแผนที่แผ่นดินเนี่ยมีแผนที่เป็นเผินเดียวกัน
ไม่มีแม่น้ำลำคลองหรือภูเขาขวางกั้นแต่อย่างไร
ชายแดนของสองประเทศ มีจุด ห่างระหว่างระหว่างชายแดนเนี่ย
บางจุดยังไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำไป
ลักษณะภูมิทัศน์เหมาะแก่การพักถ่ายสินค้าหนีภาษี
ไม่ไกลจนเดินทางลำบากไม่ใกล้จนเป็นเป้าสายตาคน
ขอจึงอย่างอย่างภาพเดิมนะผม
เหมาะเป็นจุดลักลอบส่งแรงงานผิดกฎหมาย
รวมทั้งสินค้าหนีภาษีสินค้าละเมิด ลิขสิทธิ์และสินค้าอื่นๆ
สินค้าส่วนใหญ่ก็มาจากจีนผ่านกัมพูชาเข้าไทย
ตามช่องทางธรรมชาติบนถนนศรีเพญ ตลอดเส้นทางเส้นนี้
แต่ช่องทางที่ดีที่สุดของช่องทางอำเภอป่าไล่
อรัญญประเทศก็คือตรงนี้ตรงป่าไร่ท่านประธานครับ
วันนี้กับผมขอเปิดโพงเปิดโปงเพียงเส้นสั้นตรงนี้ ห้าหก กิโลเมตร
ตรงนี้เท่านั้น จากหน้ากองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสอง
ช่วงสั้นๆตรงนี้จะมีด่านตรวจถึงสิบสองด่านเป็นด่านหยุดตรวจต้องหยุด
ถามก่อนจะไปไหน คาดว่ามีรายได้ที่เก็บได้ในแต่ละวัน
อย่างน้อยวันละหนึ่งล้านบาท ขอภาพที่สามครับ
สิ่งที่เป็นปัจจัยให้เกิดขบวนการหากินกับสิ่งผิดกฎหมาย
ของทหารบางคนในกองทัพภาคที่หนึ่ง ที่ตำบลป่าไร่นี้ก็คือ หนึ่ง
ขอภาพที่สามนะครับ การที่กองทัพภาคที่หนึ่งเช่าที่ป่าสงวนแห่งชาติ
จากกรมป่าไม้เฉพาะเพียงในตำบลป่าไร่อย่างเดียว
มีเนื้อที่ถึง ห้าพัน ไร่ ทำให้ฐานมีสิทธิ์ผูกขาดอำนาจ
ในการใช้ที่ดินทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว
ทั้งที่ชาวบ้านมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องก็ตาม
แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปในที่ดินตนเองได้
นั่นเพราะที่ดินชาวบ้าน อยู่ อยู่ใกล้กับชุมชนเขมร
ที่เป็นจุดรับส่งสินค้าเพียงไม่กี่ร้อยเมตร
ทหารจึงต้องการให้พื้นที่บริเวณนั้นให้เป็นป่าทึบ
เกรงว่าชาวบ้านจะไปไถที่ทำประโยชน์
จะส่งผลกระทบต่อเส้นทางลำเลียงสินค้า
ข้อที่สองนะครับ การประกาศกฎอัยการศึก
ทำให้ทหารตั้งด่านปิดกั้นหัวถนนจดท้ายถนน
เสมือนเป็นถนนส่วนบุคคลของกระบวนการลักลอบ
นำเข้าสินค้าส่งออกสินค้า
การใช้อำนาจตามกฎอายการศึกของทหารเนี่ย
ทำให้ทหารรวบอำนาจไว้แต่ผู้เดียว
จะเป็นตำรวจตมศุลกากรหรือหน่วยงานอื่น
ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเข้าไปจับ
ในเขตพื้นที่ที่ประกาศกฎอายการศึก
ดังนั้นสองปัจจัยนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญครับท่านประธาน

ชาวบ้านกลุ่มนี้มายื่นหนังสือนี่
อยู่ที่ตำบลป่าไร่อรัญญประเทศจังหวัดจังหวัดสระแก้ว
ได้รับความเดือดร้อนจากการที่ทหาร
ไม่ให้เข้าไปทำกินในที่ดินตนเอง
เพราะว่าทหารถือว่าทหารได้เช่ากับป่าไม้ไปแล้ว
มีสิทธิ์ตามสัญญาเช่าแต่เพียงผู้เดียว
ไม่สนใจว่าชาวบ้านจะเป็นไง
ท่านนายกไม่อยู่อยู่จะถาม ใจดำไหม ใจดำใจดำมาก
ชาวบ้านไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรก็วิ่งไปทรัพยากรป่าไม้
ป่าไม้ก็ยืนยันว่าถูกต้อง ไปที่ดินที่ดินก็ยืนยันว่าถูกต้อง
แต่เข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะทหารไม่เข้า
เข้าไปก็ถูกไล่ออกเข้าไปก็ถูกไล่ออกเป็นอย่างนี้ทุกวัน
แต่ชาวบ้านก็ไม่ลดละความพยายามหรอกครับท่านประธาน
ถูกไล่วันนี้พรุ่งนี้ก็ไปใหม่ ทำอย่างนี้ทุกวัน
ทำมาถึงตอนนี้ทำแต่ต้นปีนี่ทำมาหกเดือนแล้ว
ชาวบ้านพยายามจะเข้าไปปรับที่ไถที่ทำประโยชน์
ก็ไม่ให้ทำแต่ว่าชาวบ้านจะทำสักอย่าง
ใครจะทำไมจะทำก็อยากจะรู้นะครับผมเองก็อยากจะรู้
และฐานจะทำยังไงเดี๋ยวดูต่อไปจะทำยังไง
ที่ดินแปลงนี้ทำเลดี ตรงข้ามที่ดินมีทางลัดออกไป ตลาดโรงเกลือได้
รับตรงนี้เสร็จออกตรงนั้นเลยโอ้โหดีจริงๆพอดีพอเหมาะจริงๆ
ทำเลไปอยู่ที่เขาทำมาหากินกันพอดี ใครจะไปยอมทหารไม่ยอม
ตามที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปนะครับกองทัพก็เช่าที่ป่าไม้สามสิบปี
สัญญาครบปีหกสอง ขอรูปครับ ตามระเบียบกรมที่ดินกำหนดว่าเจ้าของที่เนี่ย
ต้องมีการเข้าไปใช้พื้นที่ทำกินจริงให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบก่อน จึงจะไปขอออกโฉนดได้
ชาวบ้านก็เลยรีบจะเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินเอารถเข้าไปรถไถเข้าไปจะไปตัดต้นไม้
ก็ถูกกีดกันไม่ให้เข้าขอภาพที่หกครับ
ท่านประธานครับ ไปถึงไม่ให้เข้า ก็ได้ไปยืนเถียงกันอยู่
ขอภาพที่หกด้วยครับ ท่านประธานดูอุ้ยตายท่านประธานเห็นไหมนั่นใคร
ท่านประธานเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม มองที่เสื้อที่หน้าอก ทหารกัมพูชาท่านประธาน
ทหารกัมพูชาลุกล้ำแผ่นดินไทย มาได้ยังไงเนี่ย
มาไล่เจ้าของที่ บอกว่าที่กัมพูชาจดถนนสีเพน
เดี๋ยวต้องให้พลเอกประยุทธ์ ไปฟ้องพลเอกสันศรีเพ็ญ
เป็นผู้ตั้งชื่อถนนนี้ ท่านประธาน นี่ถ้าเป็นคนไทย
สอบสวนลงโทษเอาให้เข็ด แต่ว่าท่านประธาน
ใช้นโยบายท่านนายก ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต
ให้มันผ่านผ่านไป ซูเอียกันท่านประธาน
ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังเองว่าไปถึงก็เห็นพึงพักของเจ้าของต้นไม้ถูกฟัน

พอเดินลงไปไม่กี่ก้าวทหารเขมรก็เดินมาทันทีโอ้ท่านประธาน
นี่มันทำมาด้วยเครื่องบินมิกยี่สิบเก้าเหมือนของพม่านี่ยังไม่เร็วขนาดนี้เลย
มาเร็วจริงเดินไปสองก้าวมาแล้วชายแดนอยู่นู่นน่ะ
เข้ามาถึงก็มาข่มขู่หาเรื่อง
บอกแผ่นดินเขมรเนี่ยแผ่นดินเขมรท่านประธาน จะทำยังไง
ผมจะเปรียบเทียบกรณีนี้ ขอภาพ ที่เจ็ดนะครับ
ผมจะเปรียบเทียบกับกรณีของคุณวีระสมความคิดใกล้เคียงกัน
คุณวิระแค่เข้าไปตรวจสอบที่ดินนี่ประธานยุทธศาสตร์พรรคผมคนหนึ่ง
เขาไปตรวจสอบที่ดินว่าเป็นของคนไทยหรือไม่
เท่านั้นเองก็ถูกคอมเมนต์จับไปติดคุกสามปีหกเดือน
ถ้าเทียบจากกรณีนี้ร้ายแรงกว่าหลายเท่า
เป็นนางทหารมากันเป็นฝูงข่มขู่คุกคาม
ถ้าถามผมถามท่านนายกท่านไม่อยู่
ถามท่านท่านก็ตอบว่าไม่ใช่เรื่องไม่ใหญ่โต
ย้ำว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตขอกันกินมากกว่านี้

ท่านนายกกินอิ่มแบ่งชาวบ้านกินบ้างอย่าลืมนะครับ
ตอนที่ศาลกัมพูชาพิพากษาคุณวีระใช้หลักฐานว่า
รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมผลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ในขณะนั้นยอมรับว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของกัมพูชา
จริงอุบะตกใจ ใจหายใจคว่ำ
รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไทยพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
งอแงสะแอะเลยเหรอ ยกให้เขาง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้เหลือเชื่อ
ส่วนคณะท่านนายกรัฐมนตรีของเราเป็นผู้บัญชาการทหารบกในวันนั้น
เงียบ นิ่ง
สุขุมไม่พูดไม่จา ไม่ทราบท่านนายกวันนั้นอมอะไรอยู่
อมลูกอมอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ ไม่เห็นขยันพูดเหมือนวันนี้เลย
ท่านประธานที่เคารพ ท่านนายก ไม่หือไม่เออ
ปล่อยให้เขมรจับคุณวีระไปเข้าคุก
มาดูวิดีโอกันดีกว่าท่านประธานขอคลิปต่อไป
ผลการจะ เปิดเลยฮะ เขาเปิดเสียงด้วยครับ ไม่อยู่ในป่าไทยของ เราครับ
ทหารไทยมาแล้วท่านประธานดู มาช่วยแล้ว
ฐานพรานไทยของเรากำลังเจรจากับทหารฝั่งเขมร
ซึ่งบุกลุกเข้ามาในเขตฝั่งไทย
เจ้าของที่
เราต้องต่างคนต่างกลางไปก่อน ชนะเจ้าของที่ ผมก็ไม่ได้อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของผมไม่ได้อ้างสิทธิ์นะ ไม่ใช่เมื่อกี้บอกว่าเป็นของคุณเลยผม
คำพูดคุณไปเองแหละ เฮ้ยไม่ได้ไงผมบันทึกไว้
ครับท่านประธาน การเจรจาเป็นไปอย่างราบรื่น
กอไผ่สองข้างทางนิ่งสงบไม่มีอะไรในกอไผ่เกิดขึ้น
ท่านประธานครับป้อมทหารอยู่ใกล้ห้าสิบเมตร
ชาวบ้านไปเรียกทหารมาช่วยเจรจาทหารไทยเนี่ย
ก็ไปบาทตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีกลาโหม
อย่างจริงจริงจังๆไม่ใช่เรื่องใหญ่โตย้ำว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
เข้ามาก็ขอให้ออกไปไปก็จบจบกันขอกันกินมากกว่านี้
วันหลังค่อยมาใหม่วันนี้กลับไปก่อน สุดท้ายทหารกัมพูชาก็กลับไป
แล้วยังไงต่อท่านประธานอะมาดูกันคลิปต่อไป

มันมันเป็นเรื่องที่แย่มากเหรอที่ชาวบ้านจะเข้าทำกินในที่ดินของตัวเอง
มันไม่แย่หรอกครับ เนาะ อ่า ถ้า

ใจเย็นนะครับพี่ครับเนาะ จะไม่ใจเย็นได้ไงมันนานมากแล้วอะ
มาทีไรจะบอกให้เอาเข้าไปเอามีดไปสับเอาไม่ให้มีเสียงมันทำสวนบ้านที่ไหนมันจะไม่ใช้รถไถ
ก็ต้องทำตามหน้าที่เนาะพี่เนาะ เราห้ามเขาไม่อยู่เราก็เลย
งานผู้บังคับบัญชาเราต่อไป ไม่ยอม ผู้บังคับบัญชา ตามลำดับชั้นมา
เขาจะได้แก้ปัญหาให้พวกผมไงผมจะได้ทำกินได้ไง ถ้า

แน่ ถ่ายรูปไปฟ้องนาย
ท่านประธานครับชาวบ้านพูดถูก

ทำไมไม่มาไล่มันเล่า พูดถูกแล้ว พูดถูกแล้ว
ถูกต้องแล้วครับทำไมไม่จับมัน

ถูกทหารเขมรไล่แล้วกลับมายังเจอทหารไทย
ไล่ต่อไม่ให้ใช้รถไถ อ้างเสียงดังท่านประธาน
ท่านประธาน นี่ ท่านประธานดูนะชาวบ้านเมื่อกี้เนี่ย
ถูกข่มขู่ด้วยการถ่ายรูปที่ผมบอก
ถ่ายรูป ถ่าย รูปคือ การ ข่มขู่นะ ครับท่านประธานก็ขอให้ เชื่อมั่น โดย กองกำลังบูรพานะครับไม่ไม่
ถ่ายรูปไปรายงานนายแล้วจะมาเอาเรื่องจะมาหาเรื่องว่า งั้นเถอะอ้าว ดูไป ต่อเลยครับ ไหนๆก็เปิดแล้ว เปิดเสียงด้วยครับ ไม่มี ครับไม่มีเพราะพื้นที่ตัวนี้เป็น เพราะผมผมโดน มาแล้วผมก็ กลัว และอีกอย่างคือถามว่าอ่า กลัวกลัวเจ้าหน้าที่ที่ที่ดูแลอยู่นี่อยู่อะเวลาผมลงเนี่ยไม่ให้พวกผมลงทำใช่ไหมหรือหรือไม่มีความมั่นใจว่าจะดูแลผมได้หรือไงหรือไม่ให้ผมลำลงไป ทำกิน ผมคิดอย่างนั้นครับ อืม ผม กลัว ตัวตัวผมเองเกรงว่าวัตถุปนเปื้อนวัตถุระเบิดมันจะหลงเหลือ
ตัวผมอะผมเป็นห่วงชาวบ้านเรื่องนี้เรื่องเดียว กลัวเราลงไปเนี่ยไม่มีใครการันตีได้เลยว่าพวกพวกวัตถุ อืม
เปื้อนวัตถุระเบิด ก็เนี่ยเขาทหารเขาเตือนแล้ว
นะ ถ้าเผื่อพวกคุณ ไปเสี่ยงนะซึ่งอันนี้
เมื่อกี้ผมก็เตือนคุณแล้วนะครับ ตรงไหนเนี่ย
ที่มันเสี่ยงเนี่ยคุณก็อย่าไปเสี่ยงนะ ก็นี่ครับ
ถ้าถ้าสมมุติมันลงตัวเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามีหน่วยเก็บกู้เข้ามา
เคลียร์คลีนแล้วเนี่ย พวกเราเข้าไปผมก็ยังอืม
สบายใจว่าคนไทยไม่ไม่สูญเสียแน่ตรงนี้
หลงเหลืออยู่ที่เราติดติดป้ายไว้เนี่ย แล้วนะอันนั้นคือเป็นเป็น
จุดสำคัญที่ คือมันคือคือผมสรุปไปเลยนะ
ไม่งั้นมันพูดกันไปแล้วไม่จบ ในเมื่อมันเป็นแผ่นดินไทยเนี่ย
นะแล้วคุณเนี่ยอยากจะเข้าไปทำนะโดยที่คุณคิดว่าคุณมีเอกสารสิทธิ์
ผมก็พูดชัดแล้ว คุณรับผิดชอบเอง
เข้าใจไหมตอนนี้ในเมื่อทางการเนี่ยเขายังไม่ยอมที่จะให้ชัดเจนเนี่ย
นะเราต้องพูดกันตรงไปตรงมาไม่ต้องไปอ้อมค้อมนะ
ในเมื่อทางการเขายังไม่ยอมชี้อะไรยังไงนะ
แต่คุณก็ไม่ยอมอะคุณก็อยากจะเข้าอะ ผมก็พูดกันตรงๆเนี่ย
คุณต้องรับผิดชอบเองนะผู้ใหญ่โอโอเคเนี่ย
ถ้าเป็นชิ้นนี้นะผมอยากให้ทางพี่วิระ เอ่อเรียนท่านผู้การ
คืออย่างน้อยเนี่ยตอนเนี้ยเมื่อพี่น้องต้องการเข้าไป
ทำที่ตรงนี้ผมอยากให้ท่านผู้การให้ส่งน้องๆหรือผู้ใต้ท่าน
มาดูแล อย่างน้อยๆเราเอาแค่ เอ็ม โอ ยู อยากให้เขาเข้ามาแค่ตรงนั้น ผม ให้ รีบ ห้าม พี่ครับ พี่ ขออนุญาตพี่

คือมันก็คนละมันมันคนละชุดนะเอาพูดง่ายๆนะ
ชุดที่แล้วอาจจะไม่เป็นที่พอใจของชาวบ้านนะแต่นี่เขาเป็นชุดใหม่แล้วนะ
เขาสับเปลี่ยนชุดใหม่เข้ามาแล้ว นะเราก็ดูไปแล้วกันนะ
ท่านประธานครับท่านประธานฟังแล้วเฉยๆแต่ผมนี่โอ้ยวาย
ตกใจ ตกใจขออุทานหน่อยได้ไหมครับท่านประธานโอ้พระเจ้า
ช่วยกล้วยทอดอะไรขนาดนั้นมีกับระเบิดท่านประธานได้ยินไหม
มีกับระเบิด ท่านประธานมีกับระเบิดในแผ่นดินไทยตรงนั้น
สามสิบปีสามปสามพี่น้องพี่น้องแห่งบุรพาพยัคฆ์
สามแม่ทัพแห่งภาคหนึ่งสามสิบปียังกู้ระเบิดกันไม่หมดอีกเหรอ
มันเป็นไปได้ยังไงนี่สงครามเลิกมาสามสิบปีแล้ว
ยังกู้ระเบิดกันไม่หมดอีก สงครามเลิกสามสิบปีกู้ระเบิดไม่หมด
พวกท่านเนี่ย สมเป็นเฮียกู้จริงๆกู้อย่างเดียวกู้ทุกอย่าง
ระเบิดก็ยังจะกู้อีก มันยังมีระเบิดให้กู้อีกเหรอ
นี่สงสัยต้องให้งบประมาณเขาตรวจสอบหน่อย มีงบกู้ระเบิดหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาจะเข้าไปทำกินในที่ดินตัวเองทหารไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง
ไม่ยอมให้เข้าไปขู่ว่ามีระเบิดข้างในนี่ป้ายระเบิดเห็นไหม
ในคลิปได้ยินเสียงท่านประธานยุทธศาสตร์ของผมท่านวีระสมความคิดต้องไปช่วยพูด
พูดให้พักยกไปก่อนพักยกก่อน ชาวบ้าน เขาจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วย
ถ้าเจอระเบิดอะท่านพักยกก่อนภาพสิ ตามที่ท่าน ท่าน
ตามที่ได้เปิดที่ท่านประธานสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า สัญญาเช่าสามสิบปีเนี่ย
ทำไมทหารยังอิดอิดออดออด เหมือนไม่เต็มใจคืนสิทธิ์ให้ชาวบ้าน
มันก็หมดไปแล้วสัญญา นี่ก็มีข่าวว่า กำลังประสานจะขอต่ออายุ
การเช่ากับกรมที่ดินอีกสามสิบปีโอ้โห ใจร้าย
โหดร้ายกับชาวบ้าน ไม่น่าเป็นทหาร

ท่านประธาน จากในภาพท่านประธานจะเห็นว่า
กัมพูชาข้างล่างเนี่ยโอ้โหเจริญ
กัมพูชานี่เจริญขนาดนี้มีชุมชนหนาแน่น
รัฐบาลกัมพูชาก็รีบทำถนนสร้างชุมชน
เรียกว่าพอเปิดโปรโมชั่นปั๊บก็รีบจับจองเป็นเจ้าของเลย
กลัวทหารไทยจะเปลี่ยนใจตอนนี้ยอมยอมกันแล้วสร้างก่อนเลย
นั่นฝั่งกัมพูชา ท่านประธานดูข้างบน
ฝั่งไทย ประกาศ กฎอัยการศึกให้อำนาจทหารผลักดัน
เปิดช่องให้ลูกน้องทำมาหากิน
ท่านประธานว่าตกลงใครโง่ใครฉลาด
ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยใครโง่ใครฉลาด
ขอภาพต่อไปภาพสิบสาม

จะเห็นว่าฝั่งกัมพูชาเขาเจริญขนาดไหนนะ

เขามุ่งเน้นเศรษฐกิจชุมชน แต่ประเทศไทยมุ่งมุ่งเน้นเศรษฐกิจทหาร
เอานั่น ดูแผนที่แล้วเรานี่เหมือนเกาหลีเหนือเลยท่านประธาน
บอกได้คำเดียวขายขี้หน้า น่าอาย ประเทศด้อยพัฒนาที่นี่
เอาที่ดินไปทำมาหากินกันกองทัพรวยซวยประชาชน
ฮุนเซนเป็นใหญ่เพราะสู้รบ แต่ ป้อมประยุทธ์เป็นใหญ่เพราะยึดอำนาจ
มันต่างกันเยอะความสามารถมันต่างกัน
ท่านประธานครับ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่า
นายกฮุนเซนเนี่ยนักรบรองเท้าแตะ ทั้งเก่ง ทั้งฉลาด
เหนือกว่าสามปอไหลขุม ถึงว่าสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ทำอะไรก็แพ้เขาทุกเรื่อง มีชนะเขาอยู่เรื่องเดียว
คิดเครื่องคิดเลขเก่งกว่าเขาเท่านั้นเองอย่างอื่นแพ้เขาหมด
ท่านประธานครับ กัมพูชาผลักดัน คนมาอยู่เต็ม
ทั้งพื้นที่บ้านน้อยป่าไร่บ้านหนองดอขอขอภาพสิบสี่นะฮะ
ขอภาพสิบสี่ด้วย บ้านโคกสูง ตามแผนที่นั่น นะฮะ
ตอนนี้เป็นที่ของกัมพูชาไปหมดแล้ว เท่ากับเราเสียดินแดนให้กัมพูชาไปโดยปริยายแล้ว
พฤตินัยนิตินัยชาวบ้านซวย เพราะความซื่อบื้อของทหารไทย
ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ที่ไปห้าม ชาวบ้านไม่ให้เข้าพื้นที่ตัวเอง
ไปห้ามเขาทำไม กลัวสงครามมันมีที่ไหนตอนนี้ไม่มีแล้ว
ท่านประธานที่เคารพ ท่านสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า
ทำไมหมดสัญญาเช่าสามสิบปีแล้วทหารถึงยังอิดอิดออดออดเหมือนไม่เต็มใจคืนสิทธิ์ให้ชาวบ้าน
นี่ก็มีข่าว ว่ายังไม่เข้าเพราะกำลังประสาน กับกรมป่าไม้ตามที่ผมว่า

ผมสงสัยท่านประธาน ทั้งสามปอเนี่ยรับราชการก็เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งทั้งสามคน
เป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ทั้งสามคน แล้วมัวทำอะไรกันอยู่
ปล่อยให้กัมพูชาล้ำหน้าไทยโอ้โหไปริ้วเจริญไปนู่นเลย
สงสัย ทั้งสามปอ
น่าจะนั่งกดเครื่องคิดเลขเพลิน น่าสงสัยไหมครับท่านประธาน
อ้าวแต่ถ้าว่าไม่สงสัยก็ไม่สงสัยท่านประธาน
เราไปหาดูเหตุผลกันทำไมพี่น้องสามปอจึงเติบโตจากกองกำลังบูรพาได้เป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง
ครบทั้งสามพี่น้องที่นั่นต้องมีอะไรดีสักอย่าง
ขอภาพต่อไปฮะ ท่านประธาน นี่ภาพข่าว
จับแรงงานผิดกฎหมายเข้าไทยแค่จุดเดียว วันเดียวครั้งเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
จับแล้วเป็นไงกรมการข่าวในพื้นที่บอกผมว่าจับแล้วก็จ่ายแพงหน่อยไม่มีอะไรหรอกครับ
ปล่อยไปก็ไม่มีใครรู้หรอก มันเป็นอย่างนั้นท่านประธาน
ถ้าพูดถึงเรื่องแรงงานเถื่อน ก็มีเข้าเข้าออกออกทุกนั่นแหละครับ
อัตราเขาคิดกันอย่างนี้นะครับท่านประธานขาออกจากกัมพูชาเนี่ย
ทางนั้นเขาคิดพันหนึ่งสองพันส่วนขาเข้าไทยเนี่ยก็หกพัน
รวมแล้วก็หัวละ เจ็ดพัน บาทแต่ถ้าเป็นคนจีน
คนจีนรวยหน่อยท่านประธานทราบไหมครับว่าเท่าไหร่
หัวละหนึ่งแสน หัวละหนึ่งแสนบาท
นี่ถ้าจะจับกันจริงเชื่อผมเถอะ
หมดสักตัวก็ผ่านไปไม่ได้หรอกครับ
ตลอดทั้งเส้นถนนทั้งเส้นเนี่ยป้อมทหารเต็มไปหมด

สองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหเยอะแยะไปหมด
มดสักตัวก็ผ่านไปไม่ได้ผมยืนยันกับท่านประธานรับประกัน
ภาพนี้ท่านประธาน เส้นสีเหลืองคือถนนสีเพน
ยาว ทั้งถนนเนี่ยเอาช่วงสั้นๆในนี้ยาวประมาณ ห้าหก กิโล
วิ่งคู่ขนานไปกับเส้นสีฟ้าคือชายแดนกัมพูชา
ผลจากการประกาศกฎอัยการศึกให้อำนาจทหารเป็นเจ้าภาพบูรณาการเบ็ดเสร็จทุกเรื่อง
จึงทำให้ถนนเส้นนี้เป็นหนึ่งในแหล่งผลประโยชน์มหาศาลที่มิชอบของทหารบางคนไปหากินกัน
ภาพนี้เฉพาะตำบลป่าไล่ช่วงสั้นห้ากิโลนี้
ท่านประธานจะเห็นทางเชื่อมผมขีดไว้ทางเชื่อม
นั่นคือทางเชื่อมเข้าไปลักของเอาของสิ่งที่ผิดกฎหมายหนีภาษีต่าง
แรงงานเถื่อนต่างผ่านเส้นนี้
เส้นทางลำเลียงเฉพาะช่วงสั้นๆห้ากิโลนี้มีประมาณ หกเจ็ด เส้นทาง
และทางออกทุกเส้น อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะยังไม่จบ
และทางออกทุกเส้นจะมีด่านตรวจของทหารท่านประธานจะเห็นสีเขียวๆเนี่ยเ
เขียวเป็นด่านแต่ผมจดไว้ไม่หมดทั้งหมดช่วงเนี้ย
มีสิบสองด่านสิบสองจุด
ผมยืนยันกับท่านประธานไปแล้ว หมดสักตัวก็ผ่านไม่ได้

ท่านประธานครับนี่คือช่องทาง
ลำเลียงของนี่ช่องที่หนึ่งอยู่หน้ากองร้อยทหาร

ทหารน่าจะใช้เป็นทางติดต่อกันระหว่างกันสองฝ่าย
จะมีขาวมีเทาบ้างก็แล้วแต่แต่จริงแล้วมีช่องนี้ช่องเดียวก็พอ
จะไปมีช่องอื่นอีกทำไมเยอะแยะไปหมดเพื่ออะไร
ภาพต่อไปครับ ภาพที่สิบแปด
นี่เป็นเส้นทางที่สอง อยู่ใกล้ที่ดินนายสาลีที่เขมรบุกเข้าไปแปลงนั่นแหละ
ภายในช่องทางที่ดินจะมีที่พักสินค้าอยู่ข้างใน
พักสินค้าอยู่ข้างในของเขมร
ขอภาพต่อไปครับภาพที่สิบเก้า

เส้นทางที่สามถัดลงไปอีกไม่ไกลก็เป็นเส้นทางธรรมชาติชาวบ้านให้ข้อมูลกับผมว่า
เป็นของอดีตกำนันชื่อกำนันวอแหวน

กำนันวาแหวนคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่

ถ้าได้รับคำสั่งมาจำการใหม่
ต้องไปพบกำนันบ่อแหวนนี่ก่อน

มาใหม่ก็ต้องไปคุยไปพบกัน
อะไรยังไงเท่าไหร่ก็ต้องไปว่ากัน
กำนันวอแหวนเนี่ยก็สนิทสนม

ตามรูปท่านประธาน

เครื่องหมายมีวัตถุระเบิดห้ามเข้าเป็นอันตราย

ติดอยู่เต็มไปหมดแล้วครับไม่ใช่เฉพาะตรงนี้

ที่ดินแปลงนี้กรมการข่าวผมก็บอกว่า
เป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์

เส้นทางที่สี่ก็เป็นเส้นทางของคุณหญิงคุณนายคนหนึ่งชื่อ

ทุกครั้งที่ทหารพรานสับเปลี่ยนชุดกำลัง
ก็ต้องมีคนถือกุญแจเป็นของตัวเอง

ต้อง กรมข่าวของผมบอกว่า

รวยมหารวยอยู่แล้ว
ส่วนวงกลมสีแดงภาพนี้ไม่เห็น

สินค้าของแต่ละจุดจะออกมาต่างกันท่านประธาน

อารันโคกสูงตาพญาออกแรงงานมีกันหมด

โคกสูงออกมอไซค์เถินอย่างเดียว
เสื้อผ้าก็มีกันทั่วไปมีกันหมด

ส่วนส่งออกก็กัญชงกัญชากำลังมาแรง

ช่องทางธรรมชาติทั้งสี่ช่องทาง

ให้ทำมาหารับประทานกัน

ทั้งพื้นที่เขารู้กันหมดว่าทุกหน่วยเนี่ยใครจะเข้าไปยุ่งศุลกากรสรรพากรตมเข้าไปยุ่งไม่ได้
เพราะด้วยกฎอัยการศึก นั่นเอง
ด่านเถื่อนก็ทำมาหากันทำมาหากินกันเนี่ยก็ทำร่วมกันสองฝ่ายกับกัมพูชา
มีหัวหน้าทางฝั่งนู้นชื่อนายพล ซอ ดูแลผลประโยชน์ฝั่งนั้น
ส่วนทางไทยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับบิ๊ก
ตามรายงานข่าวลือของผมเนี่ยลือกันแซดทั้งตลาดโรงเกลือ
ว่าสวยเนี่ย ส่งถึงผลเอกประวิตร
ใช่ไม่ใช่ก็ตอบมาชาวบ้านเขาจะได้เลิกเลอ
ถ้าเขาเชื่อ กลัวเขาจะไม่เชื่อ
ท่านประธานปัจจัยสำคัญที่สุดที่เอื้อธุรกิจมืด
และผูกขาดผลประโยชน์ให้กับทหารกลุ่มนี้
การประกาศใช้กฎอัยการศึก
อำนาจทั้งหมดจะอยู่ที่ทหารขอภาพที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ การประกาศใช้กฎอัยการศึกใน อำเภออรัญจังหวัดสระแก้ว
ได้ประกาศใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว
ใช้มาทุกวันนี้ ใช้มานานแล้วไม่
ยกเลิกเลยให้มาติดต่อตลอดเลยผลประโยชน์ดีเหลือเกิน
แต่คราวที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ ประกาศกฎอัยการศึกยังแถมทวีคูณให้ด้วย
โอ้โหซานต้าตู่มาเองแจก แจกลูกน้อง
ไม่เป็นไรเงินเยอะ ท่านประธานที่เคารพ
การที่ยังคงกฎอัยการศึกไว้ทั้งที่ไม่มีสงครามมาหลายปีแล้ว
ก็เพื่อเปิดช่อง ให้มีเข้าไปให้มีการเข้าไปหาประโยชน์ที่ไม่ชอบ
เปิดช่องทางการค้าของเถื่อน เรียกรับสวยจากธุรกิจผิดกฎหมาย
จากขบวนการขนสินค้าหนีภาษี เรียกเก็บเงินจากแรงงานเถื่อนชาวเขมร
สร้างความร่ำรวยอย่างมหาศาลให้กับทหารบางกลุ่มบางคน
กระทำการทุจริตประพฤติมิชอบต่อหน้าที่ราชการ
ภาพต่อไปภาพที่ยี่สิบสอง ท่านประธานที่เคารพ รัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสาม
ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ
ดังนั้นเอาลงได้เลยครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของกรรม กรมการข่าวของผมทั้งหลาย
จะได้ช่วยกันแอบแอบครับแอบสอดส่องในเรื่องนี้เปิดเผยไม่ได้
กรมการข่าวกลัวตายท่านประธานกลัวตายเพราะกลัวทหารมีกฎอัยการศึก
เมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาปีหกสี่เนี่ย ก็มีการโยกย้ายประจำปีแต่งตั้ง
พลโทสุขสรรค์หนองบัวล่าง มาเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่
สายตรง บ้านป่ารอยต่อ และสายตรงลุงตู่ลุงป้อม
ลุงป๊อกตัวจริงของแท้ กรมการข่าวเขารับประกันคุณภาพ
ท่านประธานรับประกันไม่ผิดพลาดหลังจากรับตำแหน่งไม่นาน
ก็ได้มีการสับเปลี่ยนผบชุดควบคุมกรมฐานพรานที่สิบสอง
ที่ควบคุมตรงนี้นั่นแหละ
เป็นการสับเปลี่ยนที่ไม่ปกติ
เพราะเป็นการโยกย้ายนอกฤดูกาลก่อนการแต่งตั้งประจำปี
เมื่อท่านมาเป็นแม่ทัพคนใหม่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่าถ้าท่านรู้ว่ามีการทุจริต
ก็ต้องดึงเอาลูกน้องที่เชื่อใจได้มาเปลี่ยนมาทำงาน

และต้องให้ความเป็นธรรมกับท่าน
ในเรื่องที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้
ท่านก็โยกเอาพันเอกปิยเนธพัทรศาสตร์
วิทย์วงศ์ลูกน้องจากพลลเก้ากาญจนบุรี
มาทำงานแทนผู้การคนเดิม
แล้วก็ย้ายคนเดิมพันเอกเอาอ่างเอ

และผบฐานพรานที่สิบสองอีกเจ็ดคน
ยกย้ายตั้งกรรมการสอบสวนท่านประธาน
ผลการสอบสวนพบว่า
พบร้อยหกคนมีความผิด

ว่ารีบลาออกราชการหนีตายไปทันทีเพราะไม่มีหลักฐานการโอนเงิน
เชื่อมโยงถึงการโอนเงินให้ เลยหนีตาย ลาออกราชการไปเลย
ส่วนผบร้อยทั้งหกคนมีหลักฐานชัดเจน
หลักฐานการโอนเงินกับขบวนการขนคนผ่านแดนที่ผิดกฎหมาย
สินค้าหนีภาษีสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หลักฐานชัดเจนอยู่หกคน
ผบร้อย ที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งชื่อผู้กองชอช้าง
แต่ตอนนี้ยศพันตรีแต่กรมข่าวลือยังคงเรียกยศเดิมผู้กองชอช้าง
ท่านประธานอย่าตกใจนะครับ
เฉพาะผู้กองช่อช้างเนี่ยมีทองทำทองคำแท่งอย่างเดียวมูลค่า
มากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท เรื่องนี้กรมข่าวลือเขาลือแซดทั้งตลาดโรงเกลือ
ท่านประธานที่เคารพครับ คนที่ให้ข้อมูลนี้กับทหาร
คนที่ให้ข้อมูลนี้คือคนที่ให้ข้อมูลกับคุณวีระเป็นทหาร
ให้ข้อมูลกับคุณวิระสมความคิด
สำหรับเรื่องนี้กองทัพภาคที่หนึ่งก็ปิดข่าวเงียบ
แต่คนในพื้นที่เขารู้กันหมดฝ่ายปกครองสุรกากรตมเขารู้หมดเพราะว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่างคนต่างต้องการได้รับผลประโยชน์
ตมศุลกากรเขาก็ไม่พอใจทหารใช้กฎอัยการศึกกินคนเดียว

สรุปทหารกินคนเดียวตมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะเข้าไปจับก็เข้าไปไม่ได้ จะจับของผิดกฎหมาย
ก็จับไม่ได้ไม่กล้าจับแล้วครับมีกฎอัยการศึกศุลกากรก็เหมือนกันจะจับของหนีภาษีละเมิดลิขสิทธิ์ก็จับไม่ได้เพราะว่าทหารดูแล ส่งถึงอาณาเขตเลยให้พ้นไปเลย
จ่ายตังค์แล้วไปไปซะ ท่านประธานที่เคารพ
นี่เป็นเรื่องสุจริตประพฤติมิชอบและร่ำรวยผิดปกติที่กองทัพภาคที่หนึ่ง
ได้ทำการสอบสวนแล้วแต่เก็บเรื่องไว้เงียบ
แค่ลงโทษด้วยการเอาไปประจำที่มณฑลทหารบกที่
กรมการข่าวของผมเขาบอกว่าเอาไปประจำตำแหน่งชกท
ถ้าตัดศูนย์ไปตัวเหลือศูนย์ศูนย์เจ็ดจะเท่กว่านี้เยอะ
ชำนาญการทางทหาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด คือเอาไปฟีดแข็งไว้เฉยๆอย่างนั้นแหละ
ท่านประธานครับการกระทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สุจริตใจ
กลายเป็นว่าทหารจับทหารด้วยกันเองจับแล้วตั้งกรรมการสอบแล้วก็เงียบเงียบง
กรมการข่าวก็ต้องเอาไปทำหน้าที่ลือกันให้แซ่บว่าเรื่องนี้สุดท้ายจะเป็นไง
จบกันไปไม่ใช่เรื่องใหญ่โตจบจบกันไปวันหลังเข้ามาว่าใหม่
ท่านประธานครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ตรงที่เรื่องนี้เป็นเรื่องทุจริตร่ำรวยผิดปกติ เมื่อสอบแล้วทำไมไม่เปิดผลสอบทำไมไม่ส่ง
รัฐก็ต้องขึ้นกับกฎหมายประชาแต่กลับเอามาประจำ๐๐๐๗แช่แข็งรอกเกษียณ
เท่ากับช่วยกันหรือต่อรองกันต่อรองผลประโยชน์กันอยู่หรืออย่างไร
สายข่าวจากกรมข่าวลือของผม บอกว่ามีการต่อรอง
ได้มาเยอะก็แบ่งนายจะได้ไม่ต้องติดคุก
นายก็จะได้ให้อยู่อย่างนี้ต่อไป จนตาย
ข่าวก็เป็นอย่างนี้และที่สำคัญหลังเปลี่ยนชุดใหม่เข้ามา
การหาผลประโยชน์ก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าถามท่านนายกพอดีไม่อยู่
อยู่จะถาม ท่านก็ต้องบอกว่าไม่มี
แต่ถ้าถามท่านแม่ทัพภาคท่านก็คงตอบเหมือนกันว่าไม่มี
เพราะเดี๋ยวนี้มีผลงานการจับคนลักลอบเข้าเมืองเป็นระยะระยะให้เห็น
จับมากขึ้นว่างั้นก็จริงครับแต่ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมมีคำถามว่าถ้าไม่มีแล้ว ทำไมทหารยังกึกกึกกักกัก
ไม่ให้ชาวบ้านเข้าที่ดินทำกิน แล้วทำไมทหารกัมพูชาถึงจะต้องมา
ครูบังคับคนไทยไม่ให้เข้าที่ดิน เหตุการณ์มันยังเหตุผลมันยัง
ย้อนแย้งกันอยู่ท่านประธานครับเหตุที่ไม่ให้ชาวบ้านเข้าที่ดิน
ทำกินตัวเองก็เพราะว่าต้องการคงสภาพให้เป็นป่าลกล้าง
ในทุกเส้นทางลำเลียงสินค้าของเถื่อนเนี่ย
จะมีจุดพักคอยสินค้าเป็นจุดรวมสินค้าอยู่
สารพัดที่จะผ่านแดนเข้ามาทั้งแรงงานไทยของเถื่อนของหนีภาษี
จะเข้ามาอย่างประเจิดประจื้อกระปริดกระปลอยไม่ได้
มันน่าเกลียดต้องรวมรวมกันแล้วออกมาทีเดียว
เวลาที่ดีที่สุดตอนฟ้ามืดท่านประธานหลังหกโมง
ทหารจะปิดด่าน ปิดหัว ปิดท้าย ห้ามคนเข้าออก
ถนนศรีเพญ เด็ดขาด
เมื่อไม่มีคนเข้าออก รถไม่มีคนไม่มี
ทหารทำตามสบายเลยครับ
ทุกคืน รถขนของจะวิ่งเข้าออกผ่านหมู่บ้านเข้าไปตลาดโรงเกลือ
ทำอย่างเป็นล่ำเป็นสรรเป็นสรรมาโดยตลอด
ท่านประธานเห็นจุดสีเขียวนั่น ก็ตามที่เรียนท่านประธานไปแล้ว
เป็นด่านตรวจทหาร ช่วงสั้นๆมี สิบสองด่าน
ในนี้จุดอยู่ไม่กี่จุดแต่มีสิบสองจุดต้องเป็นสิบสองด่าน
และยังมีกองบังคับการทหารพราน สี่เหลี่ยมสีเขียว
หัวท้ายปิดหัวท้ายอยู่
ส่วนช่องลำเลียงสินค้าเนี่ยก็มี หกเจ็ด ช่องทาง
ไปถึงเส้นสีแดงเนี่ยทะลุกันทะลุกันทะลุกัน
ท่านประธาน ส่วนรูปไฟท่านประธานเห็นรูปไฟไหม
นั่นคือกับระเบิด กับระเบิดวางอยู่ทั่วนั่นน่ะ
ตามที่ทหารว่าท่านประธานดูรูปนี้แล้วคิดเหมือนผมหรือเปล่าท่านประธาน
ท่านประธานดูรูปนี้แล้วคิดสิทำไมมันเป็นอย่างนี้
ท่านประธานผมเชื่อว่าท่านคงคิดไม่ต่างจากผมหรอก
นี่เป็นการสกัดกั้นปิดทางบีบให้ต้องเข้าออกตามช่องทาง
ตามที่ทหารกำหนด เห็นภาพนี้จะคิดเป็นอื่นไปไม่ได้
ขู่ว่ามีกับระเบิดห้ามใครไปยุ่งห้ามใครเข้าไปทำมาหากินห้ามใครไปอยู่ตรงนั้น
แล้วก็มีช่องทางมีด่านเต็มไปหมดด่านจะไปตั้งให้ใครอะ
นั้นจะตั้งให้ใคร ในนั้นไม่มีคน อาจจะมีหมาสองสามตัว
ท่านประธานครับ ทหารเช่าที่ป่าไม้แต่ทำมาหากินบนความเดือดร้อนของประชาชน
การค้าการขายบริเวณชายแดนเนี่ยมูลค่าปีละนับหมื่นล้านบาท
ในขณะที่เปิดให้มีช่องทางเข้าออกเนี่ย หกเจ็ดช่องทาง
เฉพาะช่วงสั้นตรงนี้ทหารอ้าง
พื้นที่ตำบลป่าไล่อยู่ภายใต้กฎอายการศึก
และก็ยังมีกับระเบิดหลงเหลืออยู่กู้ไม่หมด
กู้ทุกปีกู้ปีละหลายล้านยังกู้ไม่หมด
ทหารจะไม่รับผิดชอบในความปลอดภัย ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาชีวิต
ชาวบ้านจึงไม่อนุญาตให้เจ้าของที่ดินเข้าไปที่ดินทำกิน
ทำกินเอง ทหารจะกินเอง ชาวบ้านห้ามเข้าไปทำกิน
ท่านประธานที่เคารพครับกองทัพภาคที่หนึ่งอ้างทหารยังเก็บกู้
กับระเบิดไม่หมด และเหตุผลที่ยังเก็บกู้กับระเบิดไม่หมด
เพื่อป้องกัน การลุกล้ำอธิปไตยจากกัมพูชา
วันนี้สงครามจะจบมาสามสิบปีแล้ว กัมพูชาฮุนเซนเขาไม่เห็นกลัวเหมือน
ประเทศไทยเลย ทหารยังกีดกันคนไม่เข้าพื้นที่อยู่จนปัจจุบัน
เราเสียดินแดนไปแล้ว เหมือนกรณีข่าวพระวิหารเสียไปหมดแล้ว
ชีวัน ถนนเสเพนห้ากิโลนี้
สั้นๆเหมาะสมที่สุดในการเป็นทำเลที่ดีๆในการทำมาหากิน
สมัยท่านนายกตอนเป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง ไม่ทราบว่าท่านเป็นคนหาทำเลนี้หรือเปล่า
ทำเลดีจริงหรือพลโทประวิตร หรือพลโทอนุพงศ์สมัยนั้น
หาเก่งจริงเหมาะสมจริงด้วยประการทั้งปวง
ทั้งหมดด้วยประการทั้งปวง เวลาน้อยขอผ่าน
ท่านประธานครับหลังฟ้ามืด กระบวนรถกระบะหลังคาขาว
ลักษณะแบบเหมือนกันทุกคันไปภาพ ครับตามภาพนี้เลยครับหลังคาขาว
จะออกทำงานรับส่งสินค้าวิ่งเข้าถนนศรีเพลแต่ละวัน
สินค้าจะมาที่ช่องไหนกระบวนรถหลังคาขาวนับสิบคันจะวิ่งไป
เขาเลยรับสินค้าตลอดเส้นทาง รายได้จากแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมายคิดเป็นตัวเลขก็มหาศาลห้าหกเจ็ดพันต่อวันวันละห้าสิบถึงร้อยคน
เป็นเงินเท่าไหร่ท่านประธานอย่าไปคิดผมก็ไม่คิดปวดหัว
แต่รายได้มหาศาลยิ่งกว่านั้นก็คือสินค้าหนีภาษีเลี่ยงภาษีกระบะ
หลังคาขาวเนี่ยมีหลายสิบคันเหมือนเหมือนกันหมด
จะวิ่งเข้าออกตลอดเวลาผมจะพาไปดูหลังคาขาวสดสด
จากถนนศรีเพญวันที่สิบแปด ผมกราบเรียนท่านประธานผมไปเอง
ผมไปถ่ายเองวันที่สิบแปดสดให้เห็นกับตา
แต่ก็อยากจะมาแบ่งท่านนายก อดีตแม่ทัพกองทัพภาคที่หนึ่ง
ให้ได้ดูแบ่งท่านพนะท่านสามปอ อดีตแม่ทัพกองทัพภาคที่หนึ่ง
ได้ดูเหมือนกันขอภาพต่อไปครับวิดีโอที่หนึ่งเลยครับ
เปิดเสียงด้วยฮะ ผมไปถ่ายเองท่านประธาน
ดูกระบะหลังคาขาว ในหนึ่งนาทีนี่ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ป่าไปแล้วหนึ่งคัน นี่เป็นเวลา วันที่สิบแปด
รูป วิดีโอที่สองเปิดติดต่อกันเลยครับ
นี่คันที่สองไปแล้วนะครับ เปิดเสียงด้วยครับ
คันที่สาม ติดติดกันนะครับเนี่ยในหนึ่งนาที

ข่าวเหมือนกัน

คันที่ห้าวิ่งผ่านไป สวัสดีครับทุกท่านครับ
ในเวลาไม่กี่นาที มาพบกันก่อนที่
อยากเล่นอย่างแรงด้วยนะคะ
นี่

นะครับ

นี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีเลยดีเลย

นี่มาแล้วหนึ่งคัน

มาเป็นเรื่องๆแต่ว่าไม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้น ดูรายการ
ท่านสรยุทธ์ อยู่ ต้องฟังพรุ่งนี้นะครับ ฟังอภิปรายแบบไหนให้เป็น
ประโยชน์ก็คือ ฟัง แล้วพยายามดูข้อมูลนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าหลายครั้งนี่
ข้อมูลทั้งฝ่ายผู้ตอบเอง ฝ่ายผู้ถามเองฝ่ายผู้อภิปรายเองเนี่ยก็ไม่ได้ตรงกันนะครับ บางเรื่องก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ ไม่ครบถ้วน ท่านประธานครับ
วันที่สิบแปดเนี่ยผมออกจากสภากว่าจะ

สามทุ่มกว่าถึงจะได้ถ่าย

กว่าจะไปวนไปวนมากว่าจะได้ทำเลตรงนี้ก็วกวน
พอเช้าก่อนจะกลับกรุงเทพผมก็ไปดูถนนสี่เพน
ท่านประธานผมจะพาท่านประธานไปดูทิวทัศน์ถนนสี่เลนด้วยกันครับ
ที่สี่สิบครับนี่เป็นทางเข้านะฮะตรงนี้มีทางเข้านะครับ
แล้วก็มีทาง หยุดมีด่าน หยุดตรวจ ชมพูเนี่ยสีส้มเนี่ยเป็นด่านนะครับ
ว่า คำถามคือทำไมต้องมีด่านมากขนาดนี้
ถนนสองข้างทางเป็นป่าจะเป็นโกดังเป็นป่า
ไม่มีใครอยู่เลยจะมีด่านไปทำไม ท่านประธาน
จึงเข้าขัดขวางการแพ่วถางที่ดินแปลง แปลงที่เขมรบุกไปข่มขู่
ขอภาพสุดท้ายครับ ท่านประธานดูแผนผังนี้นะครับ
สีเขียวคือที่ดินแปลงของนายสาลี ที่ทหารเขมรและทหารไทยเข้าไปตรงนี้
ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งให้หยุดอย่าเข้ามาแพ่วถาง
เพราะว่าข้างหลังวงไว้สีชมพู สีส้มนั่นอันนั้นเป็นที่ จุดรับส่ง
คนงานแรงงานกัมพูชา เขาส่งแรงงานจากตรงนี้
ส่งผ่านเส้นสีแดงเส้นสีแดงเนี่ยมีเส้นสีแดงเป็นทางออก
รถเข้าได้ออกได้เดินได้ออกมาทางนี้
ท่านประธานลองนึกภาพถ้าแผ้วถางที่แปลงนี้โล่งโจ้งไปหมด
ธุรกิจทำไม่ได้เสียหายเยอะยับ เพราะฉะนั้นจึงไปข่มขู่อยู่ทุกวัน
ไม่ให้ทำไม่ให้เปิดสถานไทยก็เอาเขาไปด้วย ข้างหน้าที่แปลงเนี้ย
ตรงข้ามพอดีมีทางออกเป็นทางลัดออกไปตลาดลงเกลือได้
ที่ดินดีขนาดนี้มูลค่ามหาศาลทำเลดีเยี่ยมท่านประธาน
ท่านประธานครับ ก่อนจะจบ
ผมขอสรุปนิดหนึ่ง การประกาศใช้กฎอัยการศึกของกองทัพภาคที่หนึ่ง
และการเช่าที่ดินที่ป่าสงวนทำให้ความเจริญของชุมชนไทย
ล้าหลังประเทศเพื่อนบ้าน เพิกเฉยละเลยต่อการใช้กฎอัยการศึก
เอื้อประโยชน์ต่อการค้าสิ่งผิดกฎหมาย และเอื้อประโยชน์ให้ทหารในกองทัพภาคที่หนึ่ง
ทุจริตต่อหน้าที่สร้างความร่ำรวย บนความ อายุติธรรมต่อประชาชน
เจ้าของที่ดิน ต้องลำบากเข้าที่ดินทำกินไม่ได้
นิ่งเฉยต่อการไม่เคารพต่อสิทธิอธิปไตย และสิทธิของประชาชน
จากการคุกคามของทหารต่างชาติ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ทุจริต
ทางนโยบายใช้นโยบายเนี่ยมาทุจริตเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ตนเอง
และพวกพ้องในกองทัพภาคที่หนึ่ง
ท่านประธานที่เคารพ ด้วยเหตุผล ทั้งหมดนี้ กับผม
จึงกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่ดูแลปกป้องไว้ซึ่งอธิปไตยบูรณะ
ภาพแห่งอาณาเขต เกียรติภูมิของประเทศและผลประโยชน์ของชาติ
ไม่ดูแลให้เจ้าหน้าที่ทหาร ปฏิบัติหน้าที่ ตรงไปตรงมาตามกฎหมาย
ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต บนความเดือดร้อนของประชาชน
ปล่อยปละละเลยให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ร่วมมือกับทหารต่างชาติลุกล้ำอธิปไตยไทย
เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน อันเป็นการทุจริตต่อหน้าที่
กับผม จึงไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป